ว่าตกลงเป็นของใครกันแน่ระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูน
ที่สุดแล้วในวันนี้นะครับในการแถลงข่าวของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อสรุปสำนวนคดีที่กองปราบราม
ไปตรวจสอบพยานหลักฐานต่างมานะครับ
พบตรไม่ได้ชี้ชัดนะครับว่าหวยสามสิบล้านบาทเจ้าปัญหานี้เป็นของใครกันแน่
แต่ก็ได้ยกดีกาคดีที่ผ่านมามาเทียบเคียงให้เห็นภาพนะครับว่า
เรื่องราวของคดีนี้จะเป็นอย่างไร
ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางระบุว่าคำให้การ
กับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ของครูปรีชากับเจ๊บ้าบินนั้น
สวนทางกันก็เลยต้องถูกออกหมายจับดำเนินคดี
ไปเจาะประเด็นคดีนี้จากคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ เงื่อนไขการรับรางวัลที่ได้ระบุ
ของสลากกินแบ่งทุกฉบับว่า เงินรางวัลจะจ่ายแก่ผู้ถือสลากฉบับที่ถูกรางวัลนำมาขอรับ ซึ่งเป็นข้อกำหนดที่มีไว้เพื่อจะจ่ายเงินให้เจ้าของสลาก กินแบ่งที่แท้จริงป้องกันการทุจริตแอบอ้าง
รับเงินรางวัลเพื่อให้มีหลักฐานในการจ่ายเงิน
ให้แก่ผู้ถูกรางวัลเท่านั้น
นี่คือคำยืนยันของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

มาเทียบเคียงกับคดีหวยสามสิบล้านบาท
ระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูน

จะไม่ยืนยันว่าใครที่เป็นเจ้าของหวยตัวจริง
แต่จากท่าทีและการตอบคำถาม
ก็เป็นที่เข้าใจได้สำหรับคนทั่วไป
ว่าใครคือเจ้าของหวยกันแน่

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะทำงาน
พุ่งประเด็นหลักไปที่การคลี่คลายสองคดีอาญา
ที่รับโอนมาจากตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ครูปรีชาแจ้งความหมวดจรูนว่า
ยักยอกทรัพย์และรับของโจร
ส่วนหมวดจรูนแจ้งความกลับครูปรีชา

แต่บทสรุปแล้วพบว่าครูปรีชามีความผิดจริง

แต่ที่ไม่สามารถยืนยันได้ว่าสลากเป็นของใคร
เพราะตำรวจไม่มีอำนาจ
ตำรวจมีอำนาจหน้าที่
ในการดำเนินคดีอาญาแผ่นดิน

ตำรวจไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง
และไม่กล้าก้าวล่วง ในส่วนตรงนั้น
ตำรวจไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง

สิ่งหนึ่งที่ตำรวจนำมาพิสูจน์ข้อเท็จจริงในคดีนี้

เก็บได้จากแหล่งต่าง
พร้อมนำมาเทียบเคียงกับการให้ปากคำของพยานทั้งหมด
จนสุดท้ายแล้วกลับพบว่าทุกอย่างสวนทางกัน

จรูญเนี่ยให้การโดยที่ไม่สามารถมีอะไรอ้างอิงได้เลย
ไม่ว่าจะเป็นพยานหลักฐานใดทั้งสิ้น
นะครับเราก็ต้อง แขวนรอไว้นะครับ
ส่วนปรีชาเนี่ยก็จะมีคำให้การของพยานต่างๆที่นำเข้ามานะครับ
การสืบสวนต้องทำโดยการทั้งสองฝั่งนะครับ
ไม่มีอะไรรองรับ เราก็รอไว้

ในส่วนที่เขาให้การ นำพยานมาเบิกความให้การต่างๆเนี่ยนะครับ
เราก็ใช้การพิสูจน์ทราบทางวิทยาศาสตร์
เพื่อไปเทียบเคียงกับสิ่งที่เขาให้การ

มันขัดแย้งไม่สอดคล้องกับ
พยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้น
ตลอดเวลากว่าสามเดือนที่เรื่องนี้ยาวนานไม่รู้จบสิ้น
หลายฝ่ายคาดหวังอย่างใจจดใจจ่อ
ว่าการแถลงข่าวของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ว่าใครคือเจ้าของหวยสามสิบล้านตัวจริง
อีกทั้งนายตำรวจใหญ่ที่ถูกสั่งย้าย
จะมีความผิดหรือถูกดำเนินคดีหรือไม่
แต่นั่นกลับไม่มีคำตอบออกมาจากปากของแม่ทัพศรีกากีท่านนี้
พร้อมบอกว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของคดีเท่านั้น
และจุดจบใกล้จะมาถึงในอีกไม่ช้า
ซึ่งนั่นจะพิสูจน์ให้เห็นว่าใครที่เข้าไปเกี่ยวข้อง
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือประชาชนคนธรรมดา
จะต้องถูกดำเนินคดีอย่างแน่นอน
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน